ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ครับผม
มาเรียบร้อยนะฮะ ครับ วันนี้วันจันทร์ จ้ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยกัน เพิ่งวิ่งกัน

ยังไม่เล่าเอ้าเราอยากเล่าวันจันทร์แล้ว

ไม่เป็นไรเรานั่งปุ๊บเราเริ่มเลย

จะเริ่มที่ราชซีมากันก่อนเลยใช่ไหมน้อง
ถูกต้องค่ะเราต้องไปที่เรื่องนี้ก่อน

คือตัวคุณแม่เขาเองเนี่ยเขาบอกเลยว่า

คือคุณแม่ยอมจบเลย ดูลูกเขาสิ

พี่สาวกับพี่ชายเรียนอยู่ด้วยนะน้อง
ปรากฏว่าพี่กับน้องจะไปหาน้อง

ที่จะโทรบอกพ่อบอกแม่ ถูก เพราะน้องเป็นเด็กหอ

คือพี่เขาก็ไปเห็นสภาพน้องเขาโดนอย่างนี้ปุ๊บ

ก็เลยบอกพี่พี่คนที่ช่างคนที่ซ่อมประตูเนี่ย
ขอยืมโทรศัพท์เนี่ยโทรหน่อย

แต่ขนาดเดียวกันตอนนั้นผอเขาก็บอกว่ายังไง

ก็เลยมีประเด็นว่าหลายอย่างว่าเฮ้ย

โอ้โหบางคนบอกเก้าขวด

เขาอยู่ปสองเองนะคะอยู่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
ก็ถูกรุ่นพี่ใช้ยาซีม่าจำนวนหกขวดราดตามร่างกาย

แล้วทางครูก็ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาล
แม่ต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ขอให้ยุติไม่แจ้งความเอาผิด

ตามที่เราเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ล่าสุดแม่ของน้องภูผาก็เปิดเผยบอกว่า

ซึ่งทางแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้
และจิตใจของตนก็ดีขึ้นตามอาการของน้อง

จะไม่ขอแจ้งความเอาผิดกับโรงเรียน
ทั้งในส่วนของนักเรียนรุ่นพี่ที่กระทำน้อง
ครูที่ดูแลรวมไปถึงทางโรงเรียนเนี่ย
แล้วก็จะให้ไปหาโรงเรียนใหม่

เป็นโรงเรียนอำเภอหนองคลองเหนือคลอง
เพราะบ้านของตนอยู่ตรงนั้น
แล้วตอนนี้ตนก็ได้งานใหม่แล้ว
ก็เลยไม่หนักใจมากนัก

เรื่องของการเดินทางที่จะต้องไปมาสองอำเภอ

ทางผอเองเป็นห่วงนักเรียนอย่างมากค่ะ

เรื่องของการเรียนของเด็กที่ต้องต่อเนื่อง
โดยจะดูแลจนกว่าจะสอบเสร็จ
และหากว่าทางแม่ต้องการให้เรียนที่โรงเรียนเดิม
ทางโรงเรียนก็พร้อมที่จะดูแลอย่างเต็มที่

ทางผอทางโรงเรียนก็บอกมาแบบนั้น
แต่คุณแม่เขาก็บอกเลยว่าเขาแบบ

แล้วตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขามีงานใหม่ของเขาแล้ว

ตอนนี้ก็เอาเวลามาดูแลน้องอย่างเต็มที่เต็มที่

วันนี้สองเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟัง
อยากให้ทีมงานเตรียมไว้ด้วยคือพระปูหล่น
วันนี้คนพูดถึงพระปูหล่นกันเยอะนะฮะ

จริงแล้วพระปูหล่นเนี่ยมันคืออะไรก่อน
บางคนถามว่าพระปูหล่นเนี่ยคืออะไร

ปูหล่นนี่แหละแต่ปรากฏพระเนี่ยไปทำผู้หญิงท้อง

คือชาวบ้านเขาวิจารณ์กันยับวันนี้คนพูดถึงอะไรฮะ
คนพูดถึงพระปูหล่น
พระปูหลนเนี่ยไปทำสาวท้องว่า
แม่มันเป็นพฤติกรรมที่เอือมระอา

จังหวัดบุรีรำซึ่งเจ้าตัวเนี่ยปิดสำนักเงียบเลยนะฮะ
ยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเลยเอาอย่างนี้จะเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์นี้ที่คนพูดถึงพระปูหล่นพระปูหล่นกันเนี่ย
มันคืออะไรน้องจ๋ามันคืออย่างนี้พี่เช้า
นางสาวเอดีกว่านามสมมุตินะฮะนางสาวเอเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบหกปีเมนะครับเป็นคนบุรีรำ
เขาก็มาร้องเรียนผ่านสื่อไทยรัฐของเราเนี่ยแหละ ว่าถูกพระรูปหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพระรูปเดียวประจำอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในพื้นที่เห็นไหม
เมื่อก่อนเราจะไปปฏิบัติธรรมเราจะต้องไปหาพระวัดป่ากัน

พระองค์นี้กระทำชำราวจนตั้งท้องได้สี่เดือน

เป็นคนเริ่มเองผู้เสียหายคนที่ท้องเนี่ยแองจี้เอ้ย
ใส่ยาปลุกเซ็กเข้าไปในปูหล่น พระ ถูก พระกล่าวไว้อย่างนั้น
ใส่ยาปลุกเสกในปูหล่นคือเรื่องของเรื่องพระบอกแม่
จะไปให้รับผิดชอบยังไงอัตมาก็ฉันเพลนะ
พระดังกล่าวบอกว่าเนี่ยน้องเขาเอายาปลุกเซ็กเนี่ย
ไปใส่ในปูหล่นให้ฉันไงปรากฏฉันปุ๊บก็เกิดอารมณ์ทางเพศควบคุมตัวเองไม่ได้
อ้าว โอ้ย บุญบาป งงไหม รถเมย์งงไหมลูก งง
ดาวพฤหัสย้ายวันนี้ นี่ทุกคนกลายเป็นแบบ
มีเรื่องมีราวอะไรกันไปต่างนานามากมายเนอะ
เดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวจะมีพระอีกองค์หนึ่งด้วยที่ศรีสะเกดยังไม่จบ ช่วงนี้

ปรากฏว่าพระบอกว่าอ้าวจะให้รับผิดชอบยังไง
เพราะเด็กอะ คนนี้เอายาปลุกเซ็กไปใส่ที่ปูหล่น
ใส่ปุ๊บแม่มันก็เกิดอารมณ์ทางเพศควบคุมตัวเองไม่ได้ ฮะ
ข่าวก็เลยมีการนำเสนอออกไปนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้น
ล่าสุดยี่สิบเก้ามีนาคม
หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
จนถึงวันนี้คนพูดถึงพระปูหล่นใช่ไหมแองจี้
มีคนพูดถึงพระปูหลนพระปูหลนกันเยอะเหลือเกินเนี่ย
จารณ์ต่างต่างเฮ้ยมันเป็นอะไรวะมันเกิดขึ้นได้ยังไง อืม
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องน่าจะแดงมาตั้งนานแล้วนะ
เรื่องนี้มันควรจะแดงมาตั้งแล้วเพราะอะไร
จากพระรูปนี้ทำตัวโดดเดี่ยวไม่สนใจชาวบ้าน
ไม่เคยรับกิจนิมนต์ของใครนะครับไม่ออกบินทบาท
ไม่สูงสิงกับใครอยู่ภายในวัดเพียงรูปเดียวมาตั้งนานแล้ว
พระองค์นี้นะครับจนชาวบ้านไม่คิดว่าเออนี่เหรอว่าวัด

ปรากฏไปสอบถามคนในหมู่บ้าน
เขาบอกหลังจากที่ทราบข่าวเนี่ยนะแต่เราขอแบบไม่บอกชื่อแล้วกันนะ
เป็นคนที่อายุพอสมควรแล้วสามสิบห้าแล้ว
หลังจากทราบข่าวพระรูปนี้ไปกระทำชำราวหญิงสาวเนี่ย
เอาจริงชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเลย อืม

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีชาวบ้านนับถือกันอยู่แล้ว

เพราะพระรูปนี้เอาแต่ตัวเองไม่เอาชาวบ้าน
ไม่เคยไปร่วมกิจกรรมของชุมชนมักจะทำวินัย
ไม่มักจะทำผิดวินัยของสงฆ์อยู่เป็นประจำ อะ อืม
เราขอบอกอย่างนี้แล้วกันชื่อสมมุติชื่อนางสาวพา
สมมุตินะครับเขาบอกว่าเวลาพระเมาสุราเนี่ย
มักก็จะเปิดเครื่องเสียงเรียกชาวบ้านไปทำความสะอาด
รวมถึงพฤติกรรมอื่นที่ชาวบ้านไม่ค่อยชอบ

จึงอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นสักทีนึงเถอะ
ชาวบ้านพูดคำเดียวว่าเอือมระอาหมดแล้ว

ว่าล่าสุดจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีหน่วยงานใด

เพราะส่วนพระรูปนี้ได้ปิดสำนักเงียบ

เราไปฟังเสียงผู้เสียหายกันสักนิดนึงไหมฮะ

ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ
แล้วพอมีคนรู้หรือญาติอะไรรู้เสร็จ
เขาก็ทีนี้เขาก็เปลี่ยน
คือเขาไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย

เขาคือเขาให้รับผิดชอบเองอะไรเองหมดเลย
คาดว่าที่ที่ฉันไปคือคือมีสารอะไรบางอย่างใช่ไหม

ใช่ เรื่องของเรื่องเนี่ย

แต่พระอาจารย์ก็ยอมรับใช่ไหมว่าว่ามีอะไรกัน

เราก็จะอุตส่าห์จะไม่พูดเราจะไม่นั่นนะ

มีในนั้นเขียนพระท่านดื่มสุรา

ขนาดยังฉันไม่หมดนั้นปูหล่นนั่น

ถ้าสมมุติเรากินเข้าไปมันจะรู้สึกเลยไหมพี่

หมายถึงว่า สามสิบ นาที ยาก็จะเริ่มออกฤทธิ์

หลาย ๆ ที่เนาะจนมาถึงข่าวนี้แล้วพี่บอกว่าไม่ได้มีแค่พระนี่อีกมีศรีสะเกษ

แม่ปาร์ตี้สีรุ้งเต้นระบำกันใหญ่นะ

คือจากกรณีที่หลวงตากรรณญา

ก็ได้สั่งสอนลูกศิษย์ว่าอนุญาตนะให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย
สามารถเสพเมถุนได้ ตอนนั้นทั้งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งคุณหนุ่มกัญชัย
ก็ได้นำเสนอมดดำก็ได้เล่าไปหลายรอบเนี่ยนะครับ
เพราะเชื่อว่าการเสพเมถุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการทำสมาธิรถเมย

ทำสมาธิทำยังไงทำสมาธิทั้งหลายในการเสพมันจะทำให้หลุดกรรมได้

ก็ฉันถึงบอกว่าต่อไปนี้สมมุติเนี่ยเจอพระเอกหล่อหนู
หนูไปปฏิบัติธรรมกับเจ๊ดีกว่าเนี่ยหนู
เพราะว่าถ้าหนูไปปฏิบัติหนูจะได้กลับมาเป็นซุปเปอร์สตาร์

ฉันจะพาไปที่นี่สำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญ
นี่ท่านบอกว่าเด้งหน้าเด้งหลังแล้วจะบรรลุมักผล
จริงเหรอนั่งสมาธิไหมท่าน

บอกเลยว่าสามารถเสพเมถุนได้
เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำสมาธิให้หลุดพ้นจากกรรม

ซ้ำยังได้บุญและมีสมาธิเพิ่ม

ชาวบ้านก็บอกเฮ้ยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่

ชาวบ้านก็เลยไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลา

นะฮะหมอปลาตอนนี้เขามีบัดดี้

มีบัดดี้เป็นพระมหาภัยวัน

เป็น friend ไปเป็น friend เป็น buddy กันตั้งแต่บ้านกกอก

ล่าสุดหมอปลาเนี่ยพร้อมด้วยพระมหาภัยวันเนี่ย

เขาได้เดินทางลงพื้นที่บ้านกอกหวาน

เพราะพระกรรณญาเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

แต่แล้วจู่เนี่ยเปลี่ยนไปอยู่ดีเมื่อก่อนตัวเองก็เคยกราบไหว้พระองค์เนี่ย
สักพักเปิดเพลงเสียงดังที่ชาวบ้านก็บอกแม่ตกกลางคืน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยพระถือไมค์ไง

ชุดสีสันแล้วก็เคาะกระทาปังนั่น

นะฮะนี่ อืม ดู นี่
เหมือนมีงานประหนึ่งมีงานที่วัดอะเอาง่ายนะฮะเสียงขนาดนี้
นี่นั่น นี่ อ่าฮะโอ้นี่ป๊อปปิ้งด้วย อืม
นี่พระเหรอฮะ พระ แต่ปีนี้อากาศมันหนาวไงอีสาน
ก็เลยใส่ชุดกันหนาว นั่น โอ้โห เป็นสีรุ้ง
ใกล้เคียงผีตาโขนนะเออดูสิ ปรากฏว่าเนี่ยอยู่ดีๆเมื่อก่อนพระ
ก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละแต่จู่เนี่ยเปลี่ยนไปทั้งเปิดเพลงเสียงดังในวัดเทศนาเทศ
แสดงธรรมด้วยคำลามกจกกระเป็ดอาณาจารย์คุณยายก็ว่าอย่างนั้น เองก็บอกว่าคุณยายบอกเขาหมดศรัทธาเมคุณยายก็บอกเขาหมดศรัทธา ตัว
คุณเช้าคิดดูว่าไม่คิดว่าพระกรรณญาเนี่ยจะเทศนาแบบนี้คนเท่าคนแก่ตกใจ
เทศนาได้ยังไงว่าให้เสพเมถุนกันในวัดออกจากท้องพ่อท้องแม่เราถามบรรพบุรุษเรามา
เคยมีใครสอนให้ไปเสพเมถุนกันในวัดล่ะไม่มีนะ
แต่ว่าเราเคยมาบอกว่าถ้าสมมุติไปทำอะไรในวัดเราจะเป็นผีเปรต
ถูกต้องไหมถูกเวลาหนังผีเขาทำกันก็แบบว่าใครที่ไปมีอะไรกับพระกับเนรก็เป็นผีเปรต
ถูกต้องป่ะที่ไอ้ก้าวเล่นน้องแน็กมันเล่นน่ะก็บอกกันอยู่ตลอดเขาบอกเอ๊ะคุณยายเขาก็งง
ไม่คิดว่าพระกรยาเนี่ยจะเจอเทพแบบนี้จึงอยากให้ศึกแล้วออกไปซะ
ให้พระกรรณญาไปเปิดสำนักของท่านเอง หมอปลาวันนี้ปลาแอนด์เฟรนนะฮะ
And Friends เนี่ยเขาได้ไปทดลองตอนนั้นบอกดำน้ำ
ดำน้ำเป็นการฝึกสมาธินี่นะฮะเป็นการฝึกสมาธิ
ถ้าดำอยู่หลายครั้งเนี่ยหมอปลาบอกอ้าวเดี๋ยวปลาจะลองดำน้ำสิ
หมอปลาบอก ดำด้วยนี่ นี่ดำด้วย
หมอปลานี่ทุกอย่างจริง นะ ดูดูดูหมอปลา
ซึ่งหมอปลาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย
นอกจากหนาว นอกจากหนาวหากดำน้ำต่อไป
ก็อาจจะขาดหายใจตายได้ จึงรู้สึกประหลาดใจกับคำสอนของพระกรัญญา ใช่
ตอนนั้นที่พระกรรณญาบอกนะฮะ แล้วก็ได้จากการสังเกตกลับ
เพราะว่าลูกศิษย์บางคนที่มีอาการป่วยเป็นอำมพลึกอมภาษณ
ก็ยังมีสภาพร่างกายไม่ปกติอยู่ดีอะแหละอืม
ยังไม่เห็นจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บเลยเขาว่าอย่างนั้น
ส่วนที่บอกว่าดำน้ำแหม่ตอนนั้นพระกรรณญาบอก
ฝึกปฏิบัติตนถึงขั้นแล้วผมจะเป็นหอยกลิ่นจะหอม
เวลามีเพศสัมพันธ์กันจะมีกลิ่นหอม
เวลาที่แบบว่าฉี่จะหอมฉี่จะเป็นพระธาตุ
เลยมองว่าหลักคำสอนของพระกรรณญาเนี่ยเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนให้งมงาย
ยังผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน

ครั้งนี้ ได้ยินเสียงหัวใจ ให้มันตายไอ้วิญญาณมันตายไง วิญญาณ วิญญาณให้มันตายไง
แล้ววิญญาณตายแล้วกูจะไปรักษาคนได้ไงวะ
ฝากว่าพี่ปฏิบัติได้แต่ทำไมพี่ต้องไปรังฟานคนบริเวณแถวนี้ที่เขามาทำหากิน
ก็ที่เขาอยู่รอผมอยู่ในวัดเนี่ย

ไปไปเลยไม่ต้องมายุ่งแถวนี้แถวนี้สถานที่ปฏิบัติ
ศาสนาพุทธไม่ได้สอนแบบนี้
อยากจะฝากถึงสำนักพุทธ

ทางด้านพระมหาภัยวันเนี่ย
ก็ได้เข้าไปพบกับหลวงตากรรณญา

ก่อนกลับออกมาบอกอธิบายคำหลักสอนของพระกรยาโดยยืนยันว่า
เอาจริงนะพระกับพระไปเจอกัน
ก็บอกไม่ได้เป็นไปตามคำสอนของหลักพระพุทธศาสนาของเรานะ
เป็นการกำหนดหลักคำสอนนี้ขึ้นมาเอง
ทั้งเรื่องยานที่ต้องดับร้อนด้วยการดำน้ำ
การมียาต้องไปดับร้อนด้วยการดำน้ำนะครับ
เรื่องสอนมีเพศสัมพันธ์กันแล้วจะมีกลิ่นหอมออกจากตัว

การเปิดเพลงเต้นลำใส่ชุดสีรุ้ง

เป็นการยืดเส้นยืดสายก่อนปฏิบัติธรรมครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้คือชาวบ้าน
พอชาวบ้านเนี่ยเข้าไปอยู่ในภายในวัดนั้นแล้วอะ
พระกรรณญาก็จะสอนให้ทำบุญปฏิบัติธรรมกัน

สูงทำให้เกิดความเกลียดชังคนรอบข้างที่ไม่ได้เข้าปฏิบัติธรรมนะฮะ
ขณะที่ป้าประภัยเนี่ยแม่ของมะหยีมออกจากวัดเนี่ยมาเจอลูกในรอบเจ็ดปี
พอออกมาถามแม่แม่เขาก็ถามลูกเลยว่ามาทำไมแม่ไม่กลับออกไปแล้ว
ลูกสาวก็เลยถามว่าแม่ไม่คิดถึงพวกหนูเหรอ แม่บอกว่า อืมแม่ว่าไง
แม่ไม่มีบ้านแล้วบ้านแม่คือนิพพานโอ้โห คือลูกบอกแม่กลับบ้านไหมเจ็ดปี
แล้วแม่มาอยู่ที่นี่ถ้าลูกหลานคิดถึงแม่เขาต้องมาหาแม่
เพราะแม่เป็นอริยบุคคลแล้ว กลายเป็นเทพ มวยผมม้วนแล้วแม่บอกอย่างนี้อืม
คือจริงชาวบ้านแถวนั้นบางคนเขาก็ค่อนข้างเชื่อเนอะต้องลองฟัง
แม่ไม่มีเลยบ้านบ้านก็คือนิพพานของแม่ ทุกคนไม่มีบ้าน
ยังไงแม่ก็ไม่กลับใช่ไหมแม่ก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่
ทุกคนไม่มีบ้านเพราะทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตายบ้านที่อยู่นั้นมันไม่มีหรอก
แม่ก็ไม่ได้คิดถึงพวกหนูลูกหลานอะไรเลย
ถ้าลูกหลานคิดถึงแม่เขาต้องปฏิบัติธรรมเขาต้องมาหาแม่เองไม่ใช่แม่ต้องไปหาลูก
แม่มีหน้าที่คลอดลูกแม่มีหน้าที่เอาทำให้ลูกแต่ถ้าลูกไม่ต้องการทำก็เรื่องของลูก
คิดว่ามันไม่ถูกต้องอะค่ะ ควรจะสอนให้ อยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวหลักเป็นหลักเนาะ
เพราะเราเป็นคนเราต้องทำมาหากินนะคะไม่ใช่ว่าให้ทิ้งทุกอย่างแล้วมาอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกค่ะ
ฟังเขาเยอะเกินไปไม่ฟังไม่รับฟังไม่เปิดใจรับฟังลูกหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยเขาเขาพูดแค่นี้เราก็เข้าใจเขาแล้วแหละ
ก็ให้ลูกเอามาให้ตลอดมีฟักแฟงแตงโมอะไรก็เอามาให้ตลอด

พยายามจะเล่าให้สองคนฟังว่าเฮ้ย

แต่อันนี้แม่ไม่กลับบ้านเพราะว่าแม่รู้สึกว่าตัวเองปฏิบัติธรรมถึงขั้นสูงแล้วเป็นอริยบุคคลแล้ว

ถูกแม่คิดไปจนถึงว่าผมเนี่ยมวยแล้ว
คือเขาบอกว่าถ้ามุติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยผมจะมวยเป็นหอยถูกต้องไหม
เนี่ยแม่ใส่ชุดสีรุ้งเห็นไหมฮะแล้วก็บอกว่าแม่ถามลูกเลยว่ามาทำไม
แม่ไม่กลับออกไปแล้ว ลูกสาวถามแม่แม่ไม่คิดถึงพวกหนูบ้างเหรอ
แม่บอกว่าแม่ไม่มีบ้านแล้วบ้านของแม่ก็คือนิพพาน โอ้โห
แต่ในแต่ในมุมของแม่อันนี้อาจจะพอเข้าใจได้อย่างบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกถึงอายุจุดหนึ่ง
เขาก็อยากไปอยู่ที่วัดไปปฏิบัติไปอะไรอย่างนี้
แต่ที่เป็นเด็กแล้วบอกว่าแบบฉันกลับไปบ้านแล้วฉันไม่ได้ไหว้พ่อแม่ฉัน
เพราะว่าฉันเป็นอริยบุคคลแล้วอันนี้ประหลาด

บางทีแล้วมันก็ผิดหลายอย่างเหมือนกัน

ก็ยิ่งตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแก่วิชาขึ้น
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะทางนี้เยอะขึ้น

มาถึงเรื่องราวของโควิดกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
โควิดวันนี้นะฮะตัวเลขน่าดีใจมากครับสามสิบเก้ารายครับ
ในผู้ที่ยังรักษาตัวมีอาการอยู่เนี่ย

ผู้ช่วยโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจำนวน สามสิบเก้า รายครับ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
กลับบ้านแล้วเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสาม รายนะครับ
อยู่ระหว่างรักษาตัวเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ราย
โดยในจำนวนนี้อาการหนักถึงสิบสองรายด้วยกันนะครับ
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจหกราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมเก้าสิบสี่ราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะครับแบ่งเป็นหนึ่งครับ
จากระบบเฝ้าระวังการระบบบริการ สิบหก ราย
ผู้ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงลุกในชุมชนเนี่ยสิบสองราย
แล้วก็สามผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ

ล่าสุดที่จังหวัดกาลสินเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ
กาลสินแตกเรียบร้อยนะครับมีผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายเป็นอายุ
เป็นหญิงอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ประวัติก็เคยเดินไปที่ตลาด
ที่บังแคร์นะครับแล้วก็กลับไปที่บ้าน
แล้วก็ ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้านั่นเองนะครับ

เพราะว่าเราสังเกตเราเคยตกเหลือแค่ยี่สิบกว่าเห็นไหม
แล้วอีกวันหนึ่งก็ดีดไปเป็นร้อยก็มีใช่ไหมล่ะ

วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมนะฮะ

แต่ราศีอื่นมีผลด้วยช่วงหน้าสักครู่เดียว

เจียวอาบน้ำ
วันนี้ไม่ได้กินพี่หรอก เราเริ่มรู้

แม่วันนั้นล่อไปหาที่อาบน้ำไม่ไหวเลย

แต่พอยต์มาแจ็คไม่มีค่าเลย

เอ้าตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที

ดาวพระหัสย้ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

มันมีเอฟเฟคมาก็บวกไปตั้งแต่สามวัน

แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีเอฟเคแรงอีกสักสามวัน
อันนี้คือเขาพูดกันอย่างนี้เลยนะครับ
ส่วนคนที่จะต้องมีแรงเท่าไหร่

ดรอีเลฟเว่นหรือหมอช้างก็พูดเลยว่าคนที่เกิดราศีกุมเนี่ย
จะเป็นดวงที่ดีที่สุดในรอบสิบสองปี
โอ้โห คือเราไม่รู้แหละยังไงแต่การย้ายครั้งนี้ของคุณเนี่ย
ดวงชะตาหลังดาวพระหัสย้าย ยี่สิบเก้า มีนาคมหลัง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเนี่ย
คนที่เกิดราศีกุมคือคนที่เกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม
โดยประมาณนะฮะหรือลักษณะราศีกุมเนี่ย
คุณไปดูดีเวลาเกิดเป็นลักษณะราศีกุมเนี่ย
เขาพูดเลยว่าไม่ว่าจะทำการงานใดก็จะสำเร็จนะฮะ
มีโอกาสแห่งการสำเร็จก้าวหน้าความรักลงตัวแล้วก็อยู่ดีก็จะร่ำรวยมากขึ้นอย่าไปท้ออย่าไปถอยสักขนาดเดียวกัน
ราศีอื่นเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นราศีเมษราศีเมษนี่มันตรงกับราศีดวงเมืองด้วยนะก็คือเขาบอกราศีเมษคือสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
เขาบอกราศีเมษเนี่ยก็จะได้โชคแบบฟุกเข้ามาแบบไม่คาดฝันว่ะ
หมอช้างพูดอย่างนั้นราศีสิงศ์ นี่มดดำ
เขาก็บอกว่าอีหมอช้างแกล้งกูแล้ว ความรักดีมีเฮโดดเด่นเป็นที่สุด ไม่แกล้ง
นี่ ครับผมนะ อย่าหาที่ไหนวะแองจี้
ก็นี่ไงวันเสาร์ที่ผ่านมา comeback มาแล้ว
อาจารย์ ช้างเขาบอกว่า
เขาดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงไง

เอออย่างเมถุนนะฮะเมถุน
คือเอาคนที่เกิดราศีเมษคือสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคม
คุณอยู่ดีช่วงนี้อยู่ดีเขาบอกหลังจากนี้ไปเนี่ยหนึ่งปีนะ
คุณจะมีโชคแบบฟลุกจะมีโชคแบบฟลุกคือทำอะไรเช่น
ทำอะไรก็จะแบบว่าอยู่ดีก็จะได้เงินอย่างดี
ก็จะขายที่ดินได้อยู่ดีก็จะถูกหวยถูกอะไรอย่างนี้

มีความรักดีมีเฮโดดเด่นเป็นที่สุด
ก็คือคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

ราศีเมทุนที่ผ่านมาอาจจะหนักหน่อย

เขาบอกหลังจากนี้สิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคมคนที่เกิดช่วงนี้
จะเริ่มลืมตาอ้าปากได้จะมีความรุ่งเรืองก้าวหน้า
ที่คุณปิดปิดมาประมาณสักสองปี ก็จะดีขึ้น ฟ้าหลังฝน
ขณะเดียวกันราศีตุลราศีตุลถ้าสมมุติหมอดู
เขาดูกันมาเนี่ยไม่ดีกันเลยถูกต้องไหมช่วงปีสองปี
นี่แหละหลังจากเที่ยงวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยราศีตุลเนี่ยวิกฤตมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว
หมอช้างก็บอกอย่างนั้นวิกฤตมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว ของน้องจะดีมาก
ของหนูนี่ตุลนะราศีตุลลักษณะมิถุนด้วย มาคู่กันเลย

มีแต่เสียเงินเสียเงินเสียเงินสองปีที่ผ่านมาถูกป่ะล่ะ
เขาบอกว่าคราวนี้วิกฤตผ่านพ้นไปแล้วนะความวุ่นวายจะหมดไปน้อง
แม่นจริงนะเพราะตอนนี้รถเมย์ลืมตาอ้าปากแล้ว
ลืมตาอยู่ค่ะอ้าปากอีกทีนึงอ่า
หนูไม่อ้าปากคือหนูพูดไม่ได้หนูจะมานั่งอ่านข่าวตรงนี้ไม่ได้

ครับผมราศีกันก็จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
เกี่ยวกับต้องทำฟันเลือดตกยางออก

งั้นเราชิงไปทำฟันก่อน ชิงไปทำฟันก่อน เรียบร้อยแล้วเนอะ อะไรนะฮะ ชิงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับซี่เดียวหมื่

มีลูกมีเต้าให้เป็นทันตแพทย์นะคุณ
นะครับล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมาครับรักษารากฟ้า
ซี่เดียวหมื่นสอง เอานะ
รักษาไปก่อน พี่บอกฟูลมูลใช่ไหมคือมีการแบบว่าดาวพฤหัสย้าย ใช่
กู้เรือคอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์ค่ะ Ever Given
พ้นจากการเกยตื้นที่คลองสุเอ็ดได้สำเร็จแล้ว

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเผชิญสภาพอากาศที่เลวร้าย
กระแสน้ำพัดไปจนไปเกยตลิ่งที่คลองสุเอตเมื่อวันอังคารที่แล้ว
ก็เป็นเหตุทำให้เรือขนส่งสินค้าเนี่ย
ผ่านเส้นทางเดินเรือที่ใกล้ที่สุดระยะทางของยุโรปไปเอเชีย
กลายเป็นอามภาษณ์นานเกือบจะสัปดาห์หนึ่ง

คือมีเรือที่ติดอยู่ตรงนั้นมากกว่าสามร้อยลำ

ตอนนี้ตามรายงานคือการกู้เรือคอนเทนเนอร์เอฟเวอร์กิฟเว่น
ซึ่งมีความยาว สี่ร้อย เมตร หรือว่าสูงเท่ากับตึก เอ็มไพร์ สเตท ในครั้งนี้เนี่ย
ทีมผู้เชี่ยวชาญได้ใช้โอกาสนี้เลยช่วงสำคัญนี้
ช่วงที่กระแสน้ำขึ้นนี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง
ประกอบกับได้มีการขุดทรายออกจากบริเวณจุดที่เรือเกยตื้นไปแล้วในจำนวนมาก
ก็เลยทำให้สามารถปลดปล่อยเรือยักษ์เอฟเวอร์กิเว่นได้สำเร็จ
แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบเพราะตอนนี้เขากำลังคาดอยู่ว่า
จะสามารถเปิดคลองสุเอ็ดได้ในเร็ววันนี้
เพราะมีเรือที่ติดอยู่ตรงนั้นเยอะ
แล้วก็การขนส่งสินค้าจริงโดยปกติถ้าจะไปทางนี้เนี่ย

อ่าใช่ปรากฏว่าถ้าติดคลองนี้ไปเนี่ยแค่ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์นี่
ความเสียหายมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่เลย
เขาบอกว่านัดชั่วโมงละหมื่นสองพันล้านบาท
คือถ้าสมมุติว่าเป็นเฉพาะที่อียิปต์อย่างเดียว
สูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันนะคะ
ต่อวัน อันนั้นคือเฉพาะที่แต่ที่อื่นในแบบว่า
ที่เราต้องมีการส่งสินค้าออกไปนี่อีกหูไม่รู้เท่าไหร่เลยอะ

ไม่งั้นเราต้องไปข้ามไปอ้อมที่แหลมกู๊ดโฮป
ซึ่งก็ใช้ประมาณเวลาแบบสองอาทิตย์
เพราะนี่คือฝรั่งเศสขุดช่วงที่จะมาเอเชีย

ประมาณพันแปด ใช่ ที่เป็นเริ่มเปิดอะ

คือบางลำที่ยังไม่ได้ออกเดินทางกันไป
บางทีเขาก็ตัดสินใจยอมอ้อมใช้เวลาเพิ่มขึ้น
ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายทางบริษัทเพิ่มขึ้น
ใช้เรือที่การในการกู้เนี่ยจะสิบลำด้วยกัน

นะฮะเรือแบ็คโฮที่ต้องไปขุดทรายออก
เพราะว่าน้ำหนักเรือเยอะมากสองแสนตัน

น้ำหนักเรือสองแสนตันเท่ากับสนามฟุตบอลเนี่ยสี่สนามอะ
ใหญ่ที่สุดในนี่แล้วนะคะสำหรับเรือขนส่ง

แล้วมีตู้คอนเทนเนอร์ข้างบนอีกประมาณสองสามหมื่น

นะฮะ เท่ากับได้ขุดคลองใหม่เลยเนาะ

ถ้าใช้เอาไปของท้ายเรือกลับมาก็หอบ
แต่ตอนนี้จริงเรือลำนี้เขาปรับสถานะ
เป็นแบบว่าอยู่ระหว่างการเดินทางแล้วนะคะอันเดอร์เวย์แล้ว

เพราะตอนนี้เขาหมุนเรือแบบอยู่ในโซนที่มันแบบไปตามเส้นทางของเรือได้แล้ว

ถ้าเกิดเดินทางแนวตรงมันก็ยังเหลือพื้นที่

ดูสิเท่ากับดูสิขนาด

กลายเป็นเรือแล้วรถแท็กเตอร์นิดเดียวเหมือนของเล่นเลยอะ

แต่โชคดีประจวบเหมาะน้ำขึ้นอะ

แค่ค่าค่าพรีเซนเตอร์ปีนี้ของแม่ที่แม่ถ่ายอยู่แม่ก็ซื้อได้ลำ

ไม่ต้องสร้างหรอกบ้านราชพงราชพร้าวไม่ต้องสร้างเรือเลย

ไม่หางยาวก็ได้อย่างนั้น หางยอ

มาเรื่องราวของคาเฟ่ดีกว่าเป็นคาเฟ่ดังนะครับ
คาเฟ่ดังจนปัญญาครับลูกค้าเวลาไปตามคาเฟ่เขาก็จะมีแบบ
คอสเพย์จัดแบบเป็นเมนูเบเกอรี่สวยเป็นผลไม้สวย
แต่ลูกค้าชอบกัดผลไม้ปลอมที่ร้านเขาครับ
นะฮะณจุดถ่ายรูปต้องใช้ไม้ตายห้ามเลยทีเดียว
กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์หลังเฟซบุ๊กนะฮะ
คาเฟ่ดังในเกาะกู่จังหวัดตราดนะครับ
ได้โพสต์ภาพอ้อนวอนลูกค้าที่มาใช้บริการ
โดยระบุว่าขอนะคะอย่ากัดผลไม้ปลอมที่อยู่ในพ็อปถ่ายรูป
ไม่ไม่นี่สาธิตสาธิตสมมุติ
เวลาเราถ่ายรูปแบบผลไม้เวลาเราถ่ายรูปให้ดูนะเขาก็ต้องแบบว่า อ่าเนี่ย

กัดกัดบางทีฟันก็อาจจะไปงับราคาไว้มันก็เลยเป็นรอยฟันอย่างนั้นไง
แล้วผลไม้ปลอมบางอันเนี่ยคือมันเป็นแบบเป็นนิ่มๆเหมือนแบบเป็นยางๆอย่างนั้นน่ะ
เขาก็เลยกัดเล่นพอกัดไปแล้วมันอาจจะหมั่นเขี้ยวอะ
กัดนานไปหน่อยกัดแบบกัดจริงจังไง
แล้วก็จะได้ถ่ายรูปออกมาสวยนะครับ
แล้วก็บอกว่าอยากกัดผลไม้ปลอมที่อยู่ในพ็อปถ่ายรูปริมทะเลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เสียหายไปหลายอันแล้ว
ขณะเดียวกันในภาพมุมกว้างของจุดถ่ายรูปเนี่ยก็เป็น

มีผลไม้ปลอมวางอยู่หลายอย่างพร้อมกับเขียนข้อความชัดเจนว่า
ผลไม้ปลอมอย่ากัดนะคะนะครับ
ทั้งนี้คนที่ได้อ่านเรื่องราวดังกล่าวก็งุ่นงงนะฮะ
ทำไมลูกค้าถึงกัดด้วยแยกแยะไม่ได้หรือไง
อันไหนผลไม้จริงอันไหนผลไม้ปลอม
สงสัยคงจะเหมือนมากนะครับ
แต่งงมากกว่าคือใครจะกินกล้วยแบบทั้งเปลือกฮะ
เออกัดถ่ายรูปจริงเชื่อสิเนี่ยเป็นรอยฟัน
จริงเหรอพี่เมย์ จริงก็เอามาถ่ายรูปมันยืนถือเฉยไม่ได้

ใช่ไหมต้องแอปแอปเออ นิดนึง
นี่ล่าสุดพระปูหลนศึกแล้วนะ
พระปูหลนยอมศึกแล้ว
ระหว่างที่เราอ่านข่าวกันอยู่เนี่ยก็มีการเจรจากับพระก้องเกียจตอนแรกเขาไม่ยอมศึก
โดยอ้างว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมีเงื่อนงำพระปูหลวงบอกเรื่องราวทั้งหมดมันจะต้องมีเงื่อนงำ
มีกระบวนการที่ต้องการให้ตนเนี่ยออกไปจากพระพระเขายังเถียงเจ้าคณะอำเภออย่างนั้นเลย

โดยพระก้องเกียจยืนยันว่าจะไม่ศึกเพราะคาใจเพราะคาดว่าปูหล่นนั่นแหละ
พระก็ยังบอกเพราะปูหล่น ศรีกาใส่ยาปลุกเซ็กมาในปูหล่น
ยังยืนยันในปูหล่นที่ฉันไปมันมียาปลุกเซ็ก
ทำให้ตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่คือที่เขาพูดนะฮะ
ล่าสุดเจ้าคณะอำเภอก็แจ้งพระก้องเกียจว่าหากไม่ยอมศึกอะ
ตำรวจเขาจะจับเข้าคุกเองนะ จะจับจับไปดำเนินคดีนะ
เพราะจากการสอบใบสุทธิเนี่ยไม่ระบุวัดที่สังกัดอันนี้ก็ผิดอยู่แล้ว
ซึ่งหมายถึงถ้าเจ้าสำนักไม่รับรองเข้าสังกัดก็ถือว่าผิดกฎหมาย
พระก้องเกียจจึงยอมศึกครับผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนางสาวเอ
คนที่ท้องอะ ผู้หญิงเขาบอกว่าอะไรวะผู้เสียหายบอกเขาไม่จะเขาไม่ดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้นแหละ
แต่อยากให้ศึกเท่านั้นส่วนลูกที่ท้องด้วยกันตอนนี้ได้แท้งไปก่อนแล้ว
แท้งไปแล้วนะครับแล้วก็ร้องสื่อที่จริงแล้วลูกแท้งก็เลยไปร้องสื่อไม่กี่วันเนี่ยแหละ
หลายรอบเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลายรอบเพื่อจะให้เขามารับผิดชอบ
แล้วพระไม่มารับผิดชอบก็เลยแท้ง นั่นเอง
พักกันสักครู่ช่วงหน้าวุ้นเส้น
สลัดผ้าหุ่นเด้งคลิปนี้อะไร
อ๋อมิวนิษฐาท้องแล้วก่อนแล้วก็วุ้นเส้น
ถูกนะครับช่วงหน้าครับ
ไปค่ะ
คู่นี้เลยเรียกว่าคนก็รอลุ้นกันมา
เพราะว่าแต่งงานกันมาประมาณสักแบบหนึ่งปีนะคะ

เครื่องตรวจคันเนี่ยแสดงผลออกมาเป็นสองขีด

ก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะล่าสุดคือจริงตอนนี้ครบสามเดือนแล้วเขาก็ถือเคล็ด

ปกติต้องรอให้แบบ๓เดือนไปแล้วแล้วมีค่อยออกมาบอกอะไรแบบอย่าง
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าน้องตั้งคันแล้วนี่คลิป
เขาน่ารักมากเลยสองคนนี้ มาแล้วครับยินดีด้วย ครอบครัวของทางฮุนเซนบอกเลย
ไปนะครับคือเราที่เราเล่ากันไปพระกรรณญาเนี่ยประธานที่
พักสงฆ์เนื้อนาบุญที่สอนให้สิทธิ์เนี่ยเสพเมถุนกลั้นหายใจ
ในตุ่มที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังไปในเบรกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยพระกรรณญาอายุห้าสิบเก้าปีนะครับอย่างที่บอกว่าจาก
เรื่องที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดวันนี้ผู้ตรวจราชการสำนัก
งานพุทธศาสนาในฐานะโฆษกเนี่ยนะครับกล่าวว่าได้รับราย
งานจากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษแล้วล่ะว่าผลการ
ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องดังเก่าเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกดนะฮะฝ่ายธรรมยุทธ์เนี่ยได้ออกมาแถลง
ผลการสอบอธิการเรื่องการระงับอธิกรพระกรรณญาถาวรธรรมโม
ที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญสอนผิดเพี้ยนจากพระธรรมวินัยระบุว่า
จากการที่พระกรรณญาถาวรธรรมโมเนี่ยสังกัดวัดถ้ำสะปรงตำบล
ปลือใหญ่อำเภอขุนขุนขันจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยก็คือมีคำสอนไป
ลกอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะได้มีการ ศึกเป็นที่เรียบ
ร้อยแล้วนะครับแล้วก็ณวันนี้ก็คือพระกรรณญาถาวร นี่ จับศึกเป็นนี่ นี่นะฮะจับศึกเรียบร้อย
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับดาวพฤหัสย้ายแรงจริงๆนะฮะ ดาว
พฤหัสย้ายอย่างพระกรรณญาก็คือเอาง่ายๆเลยฮะ ไม่รู้อะ ไม่รู้ท่านราศี ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
จี้ราศีท่าน โหยแรงแรง ล่าสุดนะฮะก็พิจารณาเห็นว่าการอบรมสั่งสอน
ของพระกรรณญาเนี่ยเป็นอันตราย ขอบอกเลยว่าตอนนี้ที่เขาสรุป
กันออกมาคือคำทั้งหมดทั้งหมดเราฟังแล้วเรายังรู้สึกว่าอันตรายเลยถูกต้องไหม

เขาบอกเลยว่าคำสั่งสอนของพระกรรณญาเนี่ยอันตราย
เป็นอันตรายต่อพระธรรมคำสั่งสอนและการประพฤติการปฏิบัติในการสอนของพระกรรณญาเนี่ย
ย่อมชักนำไปสู่การต้องปรับอาบัติในที่ประชุมสงฆ์ตามพระวินัยเป็นที่สุดแล้ว

ออกจากความเป็นคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
และสั่งปิดที่พักสำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญมิ
ให้เป็นที่พักสงฆ์ในคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ตั้งแต่บัดนี้ณตอนนี้ก็ได้มี
การนำพระกรยาไปศึกเรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันที่เรา
เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือพระกรรณญาเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่โรงพัก
นะครับเพื่อแบบว่า ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่นะ
จับศึกด้วย ครับผมนะฮะเรียบร้อยตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว
ช่วงหน้าสักครู่เดียวมาลุ้นครับว่าจุ๋ยท้องหรือเปล่าครับ
มาเรื่องราวของน้องจุ๋ยกันบ้างนะครับผมนะ
แต่งงานใช้ชีวิตคู่มาก็หลายปีแล้วนะครับ
สำหรับน้องจุ๋ยรัชยากับดีเจพุทธนะฮะ
ซึ่งความหวานทั้งคู่ก็ไม่มีลดลงเลย
ยิ่งวับวันยิ่งสวีทกันมาก
ล่าสุดสาวจุ๋ยได้โพสต์รูปชุดที่เรียกว่า

แต่สัดส่วนไม่ธรรมดาดูอวบอิ่ม
จนหลายต่อหลายคนเนี่ยเข้ามาทักว่า
ช่วงนี้พี่จุ๋ยทำไมมีน้ำมีนวลจังเลย

ล่าสุดครับมาคุยกับคุณพุทธกันดีกว่าฮะครับผม

นะฮะพุทธจะมีน้องยังลูก

นะฮะแล้วพี่จุ๋ยดู อวบอิ่ม อะช่วงเนี้ ยังไม่ท้อง ค่ะ

เห็นแบบบ้าออกกำลังกายกันทั้งคู่เลยอะ ถูกนะฮะ
ตอนนี้คือแบบภรรยาผมอาจจะดูมีน้ำมี
นูนขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังยังไม่ได้มีน้องยังไม่ได้ท้องครับ

ปรับเรื่องโภชนาการก็เหมือนกับ

ถึงนะ จุ๊บจุ๊บฝากบอกพี่มดดำเดี๋ยวไปหาที่บ้าน โอเค โอเค

ครับหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้วันอังคารเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะกับข่าวใส่ไข่

พรุ่งนี้อยู่พรุ่งนี้วันอังคาร คุณเช้าเช้ามาไหม ไม่มา

คุณกัญชัยมาไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้เป็นพี่หนุ่มฮะ
ไม่มี วันอังคารน่าจะเป็น เอารอลุ้นว่าใครจะมาพรุ่งนี้ค่ะ รอลุ้นแล้วกัน ครับผม เอาละพรุ่งนี้มาดามรถเมย์กัญชัยอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ครับ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ